ผู้ชายคลั่งที่บุรีรัมย์นะครับไปดักทำร้ายร่างกายผู้ชายชาวอินเดียคือคนนี้เขาขายของแบบผ่อนส่งอะ คือเพียงแค่มองหน้ากันแต่ผู้ชายคนนี้นะครับร่างกายกำยำนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับเพราะว่ากว่าจะจับตัวเขาได้ตอนที่เขาคลั่งแล้วเนี่ยโอ้โหจับยากจริงๆ ค่ะ

เมื่อกี้คุณพระราพรนับได้กี่คนที่มัดแขนมัดขา

ถอดเสื้อชี้หน้าเขาอยู่นี้คือนายพงกรอัคระสินวรพัฒน์
หรือว่าอีคคิวอีคคิวอายุสามสิบห้าตัวเบลอเลย

ก็เอาไปใส่ห้องขังที่สพนางรอง
แต่ว่าคนที่นอนอยู่ในเปรย์นี่น่าเห็นใจครับ
นายโบนายาเดฟอายุสามสิบหกปีเป็นชาวอินเดีย
ที่ถูกนายอิ๊กคิวทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรอง
แล้วก็ได้รับกระทบกระเทือนทางสมอง
เขาเสียชีวิตนะฮะในที่สุด
บอกว่าไม่ได้รู้จักหรือว่า

แค่มองหน้ากันสามสี่ครั้งเท่านั้นนี่ไงนะฮะ

วันเกิดเหตุเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอกันพอดี
ก็เลยจอดถามแล้วพูดกันไม่รู้เรื่อง

ไปคุยที่บ้านผมดีกว่าใครจะไป

จังหวะนั้นพอจะหันรถอีกทาง

คราวนี้ก็หน้าดำหน้าแดงโมโหนักยิ่งขึ้นเลยฮะ คุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าไงครับ ครับคุยกันไม่รู้เรื่องครับพวกเราว่าเออไปคุยอยู่บ้านหน่อยกันเลย อ๋อพอเฉียวกันปุ๊บอีกก็อยากจะคุยกับเขาใช่ไหม พอคุยกัน ประมาณไม่รู้เรื่องกันนี่นะครับ รู้จักกันมาก่อนไหมคะ เคยเห็นกันอยู่สามทีทีครับ แต่ไม่รู้จักกันครับ ไม่เคยคุยกันอะไรไม่เคยทักกันเนาะ ครับไม่เคย
มาดูคนที่อยู่แวดล้อมในเหตุการณ์บ้าง
เด็กหญิงเอนะเป็นคนเห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของวานนี้นะ
งเขาที่ริมสะน้ำบ้านหนองรี
จากนั้นนะอิ๊กคิวก็ไปเตะก้านคอเลยนะ
เตะก้านคออาบังที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ย
บังตกจากรถเลยนะครับ
จากนั้นนะฮะบังทำไงอะสู้ไม่ไหวหรอก
คุกเข่ายกมือไหว้อย่าทำร้ายผมเลยอย่าทำร้ายผมเลย
แต่อีคคิวทำยังไงรู้ไหมคุณวราพรคุณผู้ชมฮะ
เตะเสยคางปักเขาให้

แต่อีคคิวไม่หยุดเข้าไปกระทืบศีรษะอาบังแบบไม่ยั้ง
แล้วก็คือส่งเสียงร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่ง
แล้วเตะซ้ำเตะซ้ำเตะซ้ำอยู่นั่นน่ะ
ทำให้คนที่เขาขับรถผ่านไปมาก็ไม่กล้าไปช่วย
เพราะว่าอีคคิวนี่ฮะเวลาเขาขึ้นขึ้นแบบนี้

เอาไม่อยู่จริงแล้วชาวบ้านเขารู้ประวัติ
รู้ประวัติอีคคิวมาไงก็เลยไม่กล้ายุ่ง

หนูเห็นเขาเตะอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างล่าง
แล้วอีกคนหนึ่งเขาก็คุกเข่าเขาก็บอกว่าขอร้อง
คืออาบังใช่ไหม อืม ค่ะ แล้วเขาก็เสยคางแล้วเขาสลบไปเลย

หลายครั้งคนมาเห็นเขาก็ไม่หยุดกระทืบค่ะ
คือกระทืบรัวเลยใช่ไหม ใช่
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนของอาบังเนี่ย
เล่าทั้งน้ำตาเลยนะบอกว่าโอ้โหสงสารบังเหลือเกิน
เป็นคนดีรักครอบครัวคือมีอาชีพตามต่างจังหวัด
ขายของเงินเชื่อนะฮะแล้วก็จะใช้เส้นทางนี้กลับบ้านทุกวัน
อาบังเป็นคนง่ายประหยัดมัธยัติอดออมนะครับ
เพราะว่าส่งเงินไปให้ครอบครัวที่อินเดียด้วยครับ อืม
ลำดับแรกที่เขาให้ความสำคัญคือครอบครัวของเขา
ไม่ว่าตัวเขาจะอยู่แบบไม่มีเงิน
แต่เขาก็ต้องมีเงินส่งไปทางบ้านก่อน
แล้วเขาอยู่นี่เขาอยู่คนเดียวไม่มีภรรยาไทยใช่ไหม
อยู่คนเดียวค่ะไม่มีภรรยาไทยเขามีแต่ภรรยาที่บ้านเขา
ที่ประเทศเขา ค่ะที่ประเทศอินเดีย
ฟังคนอื่นหมดแล้วมาฟังคนที่ใกล้ชิดอิ๊กคิวที่สุดบ้างไหม

แม่ของอีคิวมาเยี่ยมลูกครับที่สพนางรองยอมรับว่าลูกชายใจร้อน
เป็นคนไม่ค่อยพูดหรอกนะไม่มีครอบครัว
เคยติดคุกในคดีแทงคนมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็ติดคุกในคดียาเสพติดมาแล้วครั้งหนึ่ง

เหตุการณ์ครั้งนี้แม่ก็บอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ที่ได้สอบถามกับลูกลูกก็ยอมรับว่าทำจริงแหละ
ก็ไปขอชดใช้กรรมนะฮะต่อไป
แม่ก็อยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตแทนลูกชายด้วยครับ